ที่เรื่องของสังคมออนไลน์ตอนนี้เขาแชร์คลิปนะคะ
โดยระบุว่าเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่จากบริษัทไฟแนนซ์
ประมาณสิบคนไปรุมเจ้าของรถคันหนึ่ง
เขาบอกว่าเจ้าของรถคันนี้ค้างค่างวด

และศาลก็มีคำสั่งแล้วด้วยนะคะว่าให้คืนรถคันนี้แก่บริษัท
แต่สังคมออนไลน์ตั้งคำถามว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ
ถ้าอยากได้เนี่ยทำไมไม่แสดงตนดีพูดคุยกันดี
เพราะเจ้าของรถคันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
เขามากับคุณแม่เป็นผู้สูงอายุ
มากับเมียและมากับลูกเล็กด้วย

ใช่ค่ะมีคลิปด้วยนะคะไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
มีปากกาเลยไม่ต้องกลัว เปิดป้าเปิดป้า โอ้จัง มาปีบักซ่าแล้ว
กับเด็กขึ้น เลย ชนก่อน พี่พี่พี่ใจเย็นค่ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยแบบ ถอยคลิปไปแบบ ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปไป เลยเลยเลย เลย แล้วฝันซื้อกระต้องเข้าฝันนี้ด้วยเหรอ

คือทั้งฝั่งครอบครัว
ของผู้ชายเสื้อสีชมพูที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของรถเนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะปัดป้องไม่ให้มายึดรถนะ

คือผู้ชายพยายามที่จะบอกว่าอย่ายึดรถผมไปเลย
แต่ว่าฝากฝั่งของชายชะกันที่มากัน
นับสิบคนบอกว่ามันมีคำพิพากษาสารออกมาแล้ว
สารต้องเอารถไปสารเนี่ยมาบอกให้เขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่
เอารถไปคืนบริษัทนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
ขณะที่กลุ่มชายชะกันสิบคนระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทไฟแนนซ์
เข้ามาจะขอยึดรถคันนี้แต่ไม่ได้เข้ามาพูดดีสิ
จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีการล็อกคอด้วยนะคะสำหรับ
เจ้าของรถกระบะแล้วก็ดึงกุญแจออกไปเลย
โดยอ้างว่าเจ้าของรถคันนี้ติดค้างค่างวดต้องยึดรถคืนบริษัท
ก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงกระทบกระทั่งกันเนี่ยนะคะ
แล้วจากในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงว่า
ในเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีแค่ผู้ชายที่สวมเสื้อสีชมพูเป็นเจ้าของรถ
มีแม่นั่งอยู่ในรถด้วยมีภรรยานั่งอยู่ในรถ
และมีลูกวัยขวบเศษนั่งอยู่ในรถด้วยนะคะ
และก็จะได้ยินเสียงลูกเนี่ยร้องย่าย่าเนี่ยได้ยินเสียงอยู่นะคะ
พร้อมกับคนที่อยู่ในรถเนี่ย
ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้
แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

ตั้งคำถามว่าไฟแนนซ์ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ
ตรวจสอบไปแล้วระบุนี่เหตุการณ์เกิดขึ้น

เจ้าของรถที่สวมเสื้อสีชมพูคือนายวัชรินเดชศรีอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกวันเกิดเหตุขับรถคันนี้
คันสีขาวเนี่ยนะคะพาแม่พาเมียพาลูกลูกชายวัยขวบเศษไปซื้อของที่ห้างที่เมืองกระบี่
ในขณะที่จอดรถอยู่มีรถยนต์สี่คันขับมาล้อมเลยค่ะ
จากนั้นมีผู้ชายสิบคนลงมาจากรถอ้างว่าเป็นเจ้าของไฟแนนซ์บอกจะมายึดรถ
แล้วก็มีการโตเถียงกันมาล็อกคอมาชกที่ใบหน้าด้วยเนี่ยนะคะแย่งกุญแจแล้วก็หนีออกไป
และในช่วงนั้นเองที่เขาเอากุญแจแล้วออกไปเนี่ยเจ้าของรถแจ้งตำรวจ
ก็คือโทรศัพท์แจ้งตำรวจทำให้ชายชะกันกลุ่มชายชะกันเขาเห็นเนี่ย บอกว่า
งั้นคืนกุญแจรถให้ก็ได้จะไม่ตามยึดรถอีกแต่ขอให้เรื่องนี้จบกันไป
ฟังเสียงเจ้าของรถเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ คือคือคือลักษณะของการมาเนี่ยมันมันมันผมไม่ทราบว่ามันเป็นใครนะครับ
ว่าว่าเขาเป็นใครว่าลักษณะอย่างนี้คือมันต้องการอะไร ทีนี้นะครับพอสักพักหนึ่งเนี่ยคุณ คุณอะไรนะขู่จังเลยนะขู่จังขู่จังทำไมมามามามาคล้ายๆว่ามากระชากผมเนี่ยว่าให้ไปชกต่อยกับเขาคือลักษณะของการข่มขู่ ว่าว่าผมเนี่ยไปไปขู่ลูกน้องเขาหรือยังไงหรือเปล่าผมไม่ทราบ
แต่ผมเนี่ยที่ถามไปเนี่ยถามเพื่อวัตถุประสงค์ว่าคุณเป็นพนักงานใช่ไหม
หรือยังไงหรือเปล่าเพื่อให้มันชัดเจนตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับถ้าเป็นพนักงานจริงเขาก็
ต้องมีเอกสารมีอะไรพวกผมจะขอดูนะครับว่า มันเป็นยังไง
จะได้คุยพูดคุยเจรจากัน ทีนี้นะครับเมื่อ
เหตุการณ์ตรงนั้นผ่านไปก็มีการฉุดกระชากกันอยู่พักหนึ่งครับผมก็ได้
ขึ้นบนรถนะครับเพราะผมไม่กล้าแล้วผมไม่กล้าเพราะมันชายมีชายตะกันประมาณ
เจ็ดถึงแปด คนหรือประมาณสิบคนก็ว่าได้นะครับที่ยืนรายล้อมอยู่
ทีนี้พอผมขึ้นบนรถปุ๊บเนี่ย เขาก็เข้ามาดึงกุญแจเลยครับผม
นี่เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมด
แต่เขาอยู่ในใจเขายังตั้งคำถามเดิมเลยนะว่าสรุปแล้วเป็น
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์จริงหรือเปล่าหนึ่งเลย
แล้วก็อันที่สองคือทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอมาบุกมาล้อมแบบนี้นะคะ
พอถามไปว่าต้นเหตุที่เขาบอกว่าค้างค่างวดจริงเนี่ยจริงไหม
เจ้าของก็ยอมรับนะบอกจริงเป็นเงินประมาณห้าแสนบาท
บริษัทไฟแนนซ์ยื่นฟ้องต่อสารและมีคำสั่งให้ชำระเงินที่ค้างอยู่ทั้งหมด
ถ้าหากไม่สามารถชำระก็จะต้องคืนรถให้กับบริษัท

บริษัทก็บอกว่างั้นก็จ่ายมาแล้วกัน
เขาก็เลยบอกว่าจ่ายแต่ให้เขาใช้รถต่อได้ไหม
เพราะเขาใช้รถในการทำงานในการขนของ
เขาก็รับปากว่าจะจ่ายให้ครบภายในสามเดือน
ตอนนี้เขาบอกห้าแสนมันใกล้จะครบแล้ว
เขาไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเขาใกล้จะครบแล้วด้วย

หลังเกิดเหตุแจ้งความไว้แล้วนะคะ
แจ้งความกับเจ้าหน้าที่เรื่องของการทำเกินกว่าเหตุ
ซึ่งหากทางบริษัทต้องการจะยึดรถจริงเขาบอกแบบนี้นะ
ขอให้พนักงานแสดงตัวให้ชัดเจนกว่านี้หน่อย
แล้วค่อยพูดคุยกันดีนะคะ
ให้เป็นข้อมูลแล้วก็ให้เป็นความรู้สำหรับประชาชนนะคะ
ว่าท่านอาจจะไปประสบเหตุคล้ายกับพี่ผู้ชาย

จะมีสิทธิ์ก็ต่อเมื่อสองกรณีเท่านั้นคือ
ผู้เช่าซื้อยินยอมกรณีนี้พี่แกไม่ยินยอม ถูกไหมคะไม่ยินยอม
มีหมายบังคับคดีมาจากศาลเท่านั้น
กรณีนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีเอกสารหลักฐานมาโชว์เลยนะคะ
เข้าข่ายผิดกฎหมายเป็นความรู้เรื่องข้อกฎหมายนะคะ